คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่เรื่องของการทวงหนี้โหด
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีเธอทำงานเป็นสาวพีอาร์
กู้เงินนอกระบบมาแสนสามไปเล่นแชร์แต่ถูกโกง
เธอไม่ได้หนีขอหาเงินก่อนไม่ได้มีการปิดกั้นการสื่อสารใดกับเจ้าหนี้
แต่เจ้าหนี้ผู้ชายคนนี้บุกเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอหนักมาก
เอาปืนบีบีกันทุบหน้าจิกหัวลากไปกระทืบหน้าปูดบวม
บังคับให้กราบเท้าต่อหน้าคนด้วย
เธอเนี่ยอ่วมทั้งกายและใจเงินแสนสาม
ไม่ได้หนีแต่ก็ถูกโกงเหมือนกันค่ะนะฮะเนี่ย
คนอยู่เต็มไปหมดแต่ไม่มีคนช่วยนะครับ
แต่ก็มีคนถ่ายคลิปเป็นหลักฐานดูสิฮะ
อายุสิบเก้าปีเจอหนักขนาดนี้
เป็นคลิปจากมือถือของคนที่ถ่ายเอาไว้ได้
อันนี้เป็นสนามฟุตบอลย่าเทียมในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ

อันนี้คือกล้องวงจรปิดเรามีอีกหนึ่งมุมเห็นไหมฮะ
ชกหน้าอื้ออย่างนี้ฮะผู้หญิงนะครับนั่นน่ะ

นายทุนเงินกู้คนนี้เป็นผู้ชายครับอายุเยอะแล้วนะเดินปรีเข้าไปในสนามฟุตบอลพร้อมทั้งมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินคุมเชิง
กระชากผมผู้หญิงคนนี้เป็นสาวพีอาร์ลากออกไปที่ลานจอดรถมอเตอร์ไซค์
ชายคนนี้หยิบปืนสั้นสีดำทราบภายหลังว่าเป็นบีบีกัน
ออกมาทุบใส่หน้าผู้หญิงคนนี้กระแทกใส่หัวเข้าไป
บังคับให้กราบเท้าแล้วก็กระหน่ำทำร้ายร่างกายด้วยการตบหน้าผู้หญิงยืนคุมอยู่ไม่ช่วยนะฮะ ครับ
จนทำให้สาวพีอาร์คนนี้หงายหลังยกมือไหว้ขอชีวิตแต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่หยุดทำร้าย
ผู้หญิงที่มาด้วยกันไม่ได้ห้ามด้วยครับยืนเฉยอย่างนั้น
จนผ่านไปห้านาทีสาวพีอาร์น่วมแล้วครับ
มีตำรวจชุดสืบสวนสภขอนแก่นสวมชุดกีฬาสีน้ำเงินพร้อมกับเพื่อนรีบเข้าไปช่วย
เห็นไหมฮะกราบเท้าเลยนี่ตำรวจนอกเครื่องแบบเหมือนกับว่าไปเตะฟุตบอลอยู่
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ผ่านมา
โดนทำร้ายซะน่วมคนถึงจะเห็นแล้วก็เข้าไปช่วยกัน
ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้เสียหายอายุเพียงสิบเก้าปีเขาบอกว่า
หนูไปกู้เงินเข้ามานอกระบบหนึ่งแสนสามหมื่นบาทจากผู้ชายคนนี้แหละ
หนูเอาไปเล่นแชร์นะฮะผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในแพร่อายุสี่สิบสองปี
ก่อนเกิดเหตุก็มีการคุยกับนายแพร่แล้วว่าตอนนี้อยู่ยังไม่มีเงิน
หนูก็โดนโกงเหมือนกันดูหน้าเธอสิฮะอันนี้ขนาดเบอร์ภาพแล้วนะครับ

หนูโดนโกงเหมือนกันเดี๋ยวหนูขอทำงานหาเงินใช้หนี้ก่อน
หนูไม่เคยหนีหนูไม่มีการปิดกั้นการสื่อสาร
คุณผู้ชมดูตาเธอสิฮะนะฮะแต่ว่าในแพร่เนี่ยทำร้ายร่างกายเธอหนักมาก
แล้วก็เจ็บสาหัสแล้วก็บังคับให้กราบเท้าซะด้วย
พร้อมบอกด้วยว่าต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาหนูให้เงินเข้าไปก่อนห้าพัน
ช่วงสิ้นเดือนหนูก็จ่ายเพิ่มอีกหมื่นนึงเป็นหมื่นห้าแต่ในแพร่ไม่พอใจ
เพราะต้องการให้ใช้หนี้เดือนละหมื่นห้าถึงสองหมื่นบาท
ล่าสุดเธอให้ปากคำแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับนายแพร่ไปแล้ว
ยืนยันจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
หลังเกิดเหตุตำรวจดำเนินคดีกับนายแพร่ข้อหาทำร้ายร่างกาย

นะโดยการขู่เข็นและปรับเป็นเงินเพียง

ทำร้ายร่างกายปางตายแต่ปรับแค่พันบาท

เธออยากให้สื่อมวลชนช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หน่อย

แพร่โดนปรับแค่พันเดียวแล้วปล่อยตัวไปแล้ว
แล้วสภาพเธอเนี่ยมันมันน่วมเกินไป